เสียหลักหลุดโค้งบนถนนสายอ่างศิลาเขาสามมุก มุ่งเข้าสู่ตัวเมืองชลบุรีที่ตลาดประมงอ่างศิลา
กู้ภัยก็ประถมพยาบาลก่อนจะเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ส่วนรถของผู้บาดเจ็บนู้นลอยค้างอยู่บนต้นไม้สูงประมาณสองเมตรอะค่ะ
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเห็นบิ๊กไบท์สองคันขี่มาด้วยความเร็วเหมือนแข่งกันมา
โดยออกจากแหลมแท่นมาตามถนนสายอ่างศิลาเขาสามมุกนี่แหละ
มันไม่ได้มีโค้งเดียวเขาบอกว่าโค้งนี้เนี่ยโค้งปราบเซียนแล้วก็อันตรายมาก
คนที่ขี่มาที่ประสบเหตุเนี่ยคงจะไม่ชินเส้นทาง
กดเบรกกระทันหันรถมันก็ปัดสิคุณเพราะมาด้วยความเร็ว
ก็พลิกคว่ำและถลายไปไกลกว่าสิบเมตร
ทะลุกำแพงสำนักงานวิจัยสัตว์ทะเลอ่างศิลาจนได้รับความเสียหาย
แล้วก็ลอยเหินไปค้างอยู่บนต้นไม้ค่ะ
นางกาวใจเนี่ยกระเด็นไปไกลประมาณยี่สิบเมตร
อาการบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ